คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่เรื่องน่ายินดีของสาว ผิวเข้มคนนี้ไม่ใช่คุณนะ ได้ เลย เพราะว่าน่าอิจฉาจริงๆสำหรับเม ย่านนทวันนะคะที่ได้เลิกดีเมื่อวานนี้จูงมือแฟนหนุ่มชาวสวิสฟิลิปเป้บ รามาสเข้าพิธีวิวาตามหลักศาสนาคริสต์และฉลองสมรสแบบคูล โอ๊ยขออิจฉาได้ไหมเรื่องเนี้ย อิจฉา เลยเออ ค่ะ

ไปแล้วจะหายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงไปเลยหรือเปล่าขอยืนยันนะคะว่าเธอเคยบอกเอาไว้เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าไม่ทิ้งงานในวงการอย่างแน่นอนที่สำคัญการันตีว่าตอนนี้ไม่ได้มีเบบีอยู่ในท้องอย่างที่หลายคนเข้าใจนะ จ๊ะ ไม่ใช่มีแค่คู่ของสาว ค่ะเออ ค่ะคุณ